ดูห้าลูกยิงสุดเทพกันหน่อยนะครับ

เพราะว่าพักให้กับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลก

ติดตามหน่อยว่าห้าลูกยิงสุดสวยที่ผ่านมาในฟุตซอลลีกนั้น

ลูกสุดเทพของโต๊ะเล็กไทยลีกประจำสัปดาห์นี้

เป็นลูกยิงของทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ
ที่เริ่มต้นด้วยการเปิดเบาๆของวรินจากข้างสนาม
ก่อนส่งให้วัชระ วัชระส่งออกข้างเกือบหลุดเส้น
ทันใดนั้นนพดลรีบสับเท้าตามเก็บบอล
ก็หลอกยิงยัดลูกเข้าเสาแรกไปได้อย่างเหนือความคาดหมายเลยล่ะครับ

ลูกนี้เป็นลูกของทีมราชนาวีได้ฟรีคิก

จัดเต็มตั้งท่าง้างข้อก่อนซัดเต็มแรง

เป็นลูกสุดสวยของโต้เล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
ที่เปิดด้วยการเตะมุมของนัทธวุฒิ

ลูกพุ่งเข้าประตูไปได้อย่างเฉียบคม มาถึงอันดับที่สอง อีกหนึ่งลูกทีเด็ดของทีมทหารน้ำราชนาวี
แม้งานนี้จะเริ่มต้นด้วยการเปิดของทีมฉลามชน

เมื่อปียนัทเห็นช่องชิงบอลลอดขาคู่ต่อสู้
ถวายพานให้ปานัทปานัทไม่รอช้าวิ่งทะยานแปบอลด้วยเท้าขวาแบบ
ไม่ต้องจับลูกพุ่งเสียบสามเหลี่ยมไปอย่างรวดเร็วเลยครับคุณผู้ชม
และอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้
รามอนเขี่ยบอลให้ภาสกรภาสกรส่งบอลกลับ รามอนไม่รอช้า
งัดบอลไกลให้เรนาโต เรนาโตได้บอลหมุนตัวพร้อมหักซ้ายเต็มข้อ
ลูกเซิร์นสิทธิ์ขาดไปได้อย่างสวยงามเลยจริงๆ